โทนโคราชจะมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เมื่อนำไปใช้ตีจะได้โทนที่มีเสียงดังกังวานมีความ
สีน้ำตาลแดงเนื้อผิวจะมีความเรียบมันวาว และลักษณะของโทนโคราชที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น
คือการขึงหน้าโทนด้วยหนังงูเหลือม ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหา